แต่ว่ายืนยันว่าไม่ปรับเปลี่ยนนโยบายลงทุน
เพราะว่ากฎหมายเปิดช่องให้เพียงแต่ต้องพิจารณาอย่างรอบครอบ
ไม่ให้เกิดผลกระทบกับภาพลักษณ์ขององค์กรนะครับ
โดยนายจุมพลรอดคำดีประธานคณะกรรมการนโยบาย
การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะ
เปิดเผยถึงทิศทางในการลงทุนขององค์กร
หลังจากการลงทุนซื้อตราสารหนี้
ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงถึงความไม่เหมาะสม
แล้วก็อาจจะมีผลกระทบกับการทำงานสื่อสาธารณะนะครับ
โดยยืนยันว่าจะเดินหน้าลงทุนในหน่วยลงทุนอื่นต่อไป
เพราะว่าพรบองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะ

รวมทั้งระเบียบองค์กรเปิดช่องให้สามารถนำผลตอบแทน
เกิดจากเงินหรือว่าทรัพย์สินไปลงทุนได้เพื่อประโยชน์สาธารณะ
โดยจะเน้นการลงทุนในหน่วยลงทุนของรัฐเช่นพันธบัตร
รวมไปถึงหน่วยลงทุนอื่นที่ไม่กระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กร
เพียงว่าจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบครอบ
แล้วก็มีการยื่นแผนลงทุนให้ถูกต้องตามระเบียบที่วางไว้
มีมติให้ขายตราสารหนี้ดังกล่าวทิ้งไป

เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับเงินที่ลงทุนไปแล้วประมาณ สองร้อย ล้านบาท